เอา

ยินก็อยู่แล้วเนี่ยฮะ ใช่

เจ้าค่ะต้นโพมันต้นต้นมันตายไปแล้ว แล้วเจอ
ไหม เอาเอาดินมา

พูดมาดอกดิ พูดมาดอก
อาจารย์ อาจารย์ปลดหนูออกด้วยเจ้าค่ะ ปิดพัดลมเลย
จริงไม่ต้องปิดก็ได้นะเป็นทูบนี่หว่า

เปิดแล้วร้อน เปิดเลย พาพวกหนูอาจารย์ พาพวกหนู
มีดกูอยู่ไหนวะ เอาเนี่ยต้องออกหรือเปล่า
เข้าใจไหม ออกไปนะเย็นก็อยู่แล้วเนี่ยฮะ ออกเจ้าค่ะ

อุบาลิงกุบาลีอุบาลีอุบาลีอุบาลี

งบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายังโกบารายัง

กูไปและกูไปแล้ว
วเรงวเรงวเรงวเรงวเรงวเรงวเรงวเรงวเรงวเรง ขอให้ลูกประสบความสำเร็จทุกประการด้วยเถิดเจ้าค่ะขอขมาลาโทษเลยนะเดี๋ยวจะได้ โอ้ย ครับผม อะ หายอันนี้ หายแล้ว นี่หายของจริง แล้ว ขอบพระคุณอาจารย์ นะคะแม่ชี สามสิบ ปีทรมานมาก ค่ะ
คือแม่ชีเนี่ยก็เป็นคนแถวๆนี่แหละใกล้ๆกันหมายถึงว่าอยู่วัดแถวๆดำเนิน
จำไม่ได้นะแต่แม่กลองเรา มาหาผมประมาณสามสี่ครั้งแล้วอะ
พอดีโดนของ ใส่ ทำของเหมือนกับว่ามัดหุ่นไว้ที่ใต้ต้นใต้ต้นโพ
หรือใต้ต้นจันทบุรีอะไรนะ คือ point สุดท้ายเนี่ยที่ว่า
แล้วเขาก็มีอาการอย่างในคลิปอะนะ เขาไปเอาดินดินเพราะต้นโพตรงนั้นโดนโค่นแล้ว
อย่างที่เห็นเลยก็ออกอาการร้องออกมาตามนั้นนะครับ แล้วเขาก็ยอมเขาไปเกิด น่าจะโดนคนถูกกระทำหมายถึงว่าคนใช้มา คนใช้มาทำแม่ชีมาทำร้าย แต่ว่าเขาไม่ได้อยากมาเขาโดนหมอผีบัง
มีอาการแบบนั้นแหละบอกว่าออกไม่ได้ช่วยปลดปล่อยเขาทีมาแล้ว